อ่าคุณผู้ชมคะตรุษจีนเชื่อว่าเป็นวันมงคลสำหรับใครหลายๆคน
แต่แน่นอนว่าการเดินทางในช่วงวันหยุดแบบนี้
บางคนก็เดินทางแบบไกลมากจนกระทั่งล่าสุดมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น
รับตรุษจีนนะคะเมื่อรถตู้ขนแรงงานเพื่อไปต่อหนังสือเดินทางอะค่ะ
เพื่อไปต่อหนังสือในการที่จะทำงานแบบถูกต้องตามกฎหมาย ปรากฏว่ารถตู้ที่ขนแรงงานด้วยกันเนี่ยครับ
พุ่งชนกันเองนะคะ จนมีคนได้รับบาดเจ็บแบบหลายสิบคนเลยโอ้โห
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นบนถนนสาย สามห้าเก้า เขาหินซ้อนมุ่งหน้าสระแก้ว
จุดนี้เป็นบริเวณแยกสัญญาณไฟจราจรเพชรกระจ่างค่ะในพื้นที่บ้านโปร่งสะเดา
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะซึ่งกู้ภัยก็นี่คือบรรยากาศกำลังช่วยเหลือคนเจ็บนะคะ
คุณผู้ชมเพราะว่ารถตู้ขนแรงงานชาวลาวเนี่ย
พุ่งชนกันเองในขณะที่มีการขับมุ่งหน้าเพื่อไปต่อหนังสือเดินทางในพื้นที่ต่างจังหวัดนะคะ
มีคนบาดเจ็บกว่า สิบห้า คนด้วยกัน ในจำนวนนี้นะคะ บาดเจ็บสาหัสถึง สี่ รายค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลกบินบุรีทีนี้ห่างไปค่ะ
คุณผู้ชมห่างออกจากจุดนี้มันจะมีรถตู้สีขาวที่เป็นรถตู้ขนแรงงาน
ห่างออกไปเนี่ยก็จะมีรถตู้อีกคันที่สภาพพังเสียหายเช่นเดียวกัน
ก็ถูกเฉียวชนที่บริเวณด้านหลังอะนะคะมีผู้โดยสารบนรถคันนั้นเนี่ย
อีกสิบสามคนเป็นชาวลาวแต่คันนั้นโชคดีหน่อย
ไม่มีคนได้รับบาดเจ็บค่ะหลังเกิดเหตุนะคะ
เจ้าหน้าที่ได้พูดคุยกับคนขับรถตู้คันที่ถูกชนท้ายเนี่ย
เขาบอกว่าเขารับผู้โดยสารชาวลาวจำนวน สิบสาม คนมาจากพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เพื่อจะเดินทางไปต่อหนังสือเดินทางในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี
ส่วนอีกคันหนึ่งก็พาผู้โดยสารที่เป็นแรงงานเช่นเดียวกันนะคะ
เพื่อจะเดินทางไปต่อหนังสือเดินทางที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว
แต่เป็นคนละบริษัทกันนะจังหวะที่มีการวิ่งตามกันมานะคะ
รถตู้สักสี่ห้าคันได้วิ่งตามกันมาจนกระทั่งถึงแยกสัญญาณไฟค่ะ
เฉียวชนกันเองกระทั่งทำให้รถเสียหลักแบบตกข้างทาง
แล้วก็พังเสียหายแบบนี้มีคนบาดเจ็บเป็นแรงงานทั้งหมดเลยนะคะ
ในขณะที่หนึ่งในแรงงานค่ะก็คือนางสาวใบหม่อนวัยสามสิบสามปีชาวลาว
เขาบอกว่าตนเองนั่งมากับรถตู้คันที่พลิกคว่ำนั่นแหละ
มาจากพื้นที่จังหวัดนครปฐมนะคะ
มาทำงานกับแฟนแล้วก็ในวันที่เกิดเหตุกำลังจะไปที่จังหวัดสะแก้ว
เพื่อไปต่อหนังสือเดินทางในการทำงานไงคะ
จังหวะนั้นเธอบอกว่าเธอนั่งอยู่ที่เบาะลำดับที่สาม

ช่วงที่เกิดเหตุมารู้ตัวอีกทีก็คือแบบเหมือนกับ

จังหวะนั้นเหมือนเธอนั่งอยู่บนรถก็คล้ายกับหลับมา
แรงงานแต่ละคนก็หลับนอนหลับพักผ่อนมาระหว่างเดินทาง
ก็เลยไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุมันเกิดอะไรขึ้น

เนี่ยนะคะหลังจากนี้ตำรวจพื้นที่สภกบินบุรี
ก็ต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดรวบรวมพยานหลักฐาน
สอบปากคำคนขับทั้งสองคัน
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะคะ
เพราะว่าจุดนี้ขณะเดียวกันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยด้วย